เหตุการณ์นี้ภัยใกล้ตัวครับโจรผู้ร้ายสมัยนี้ชุกชุมจริง
ผู้หญิงคนนี้ทำงานที่ปั๊มก็ขี่มอเตอร์ไซค์จะไปทำงานแต่เช้าเลยครับ
ยังไม่เจ็ดโมงกำลังชะลอรถจะเลี้ยวเข้าปั๊ม
โดนคนร้ายมากระชากสร้อยคอหนักสองบาทที่คอของเธอเนี่ย

หลักฐานชัดเจนเลยครับวงจรปิดดูอีกครั้ง
ผู้เสียหายลูกศรสีเขียวคนก่อเหตุลูกศรสีแดงฮะ
ผู้เสียหายเขาขี่รถมอเตอร์ไซค์มานะครับชะลอชะลอเตรียมจะเลี้ยวเข้าปั๊ม
เพื่อไปทำงานคนก่อเหตุขี่มาประกบหลังจากนั้นฮะ
เร่งเครื่องแล้วเอื้อมมือไปกระชากสร้อยคอทองคำ
ที่ผู้เสียหายเขาใส่ติดคอเอาไว้ทองเส้นละสองบาทนะครับ
ทองขาดเลยครับแล้วมันก็ขี่หลบหนีไปครับ
เกือบเกือบเจ็ดโมงเช้าเมื่อวานนี้ผู้เสียหายกำลังขี่รถมอเตอร์ไซค์ครับ
กำลังจะไปปั๊มน้ำมันซึ่งเธอทำงานอยู่แถวถนนบางกรวยไซน้อยที่อำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรี

เพราะว่ามีคนร้ายขี่รถมาประกบและกระชากสร้อยคอทองคำ
ที่เธอใส่ติดคอเอาไว้น้ำหนักสองบาท
ผู้เสียหายอายุ สี่สิบสี่ ปีนะครับ
บอกว่าจังหวะนั้นคนร้ายมันกระชากสร้อยคอขาดติดมือ

ส่วนครึ่งเส้นที่เหลือติดอยู่ในเสื้อของเธอ
หลังเกิดเรื่องไปแจ้งความแล้วที่สภ.บางใหญ่
และอยากให้ตำรวจจับคนก่อเหตุให้ได้โดยเร็ว
ช่วงเช้าอะ ยังกล้าก่อเหตุอะ อุกอาจจริงๆลองฟัง เธอครับ ค่ะ อืม ประมาณ เส้นเหลือง ใช่เลยใช่ไหมพี่ เขามาเราไม่เห็น ไม่ทำแล้วก็เหมือนมันมันเฉี่ยวเราไปแล้วคือดึงสร้อยไปเลย แค่นั้นเอง ไม่ไม่ไม่ไม่มีอะไรเลย ให้สร้อยไปครึ่งเส้น
ทองหนักสองบาทคนร้ายได้ไปครึ่งเส้นอีกครึ่งหนึ่งตกอยู่ในเสื้อของเธอ
ตอนนี้ทองบาทละประมาณสามหมื่นกว่านะฮะ
แพงเหมือนกันนะ สองบาทนี่ก็หกหมื่นกว่านะเนี่ย
เหตุการณ์เกิดขึ้นแถวแถวปั๊มน้ำมันใกล้ๆวัดสวนแก้วพิกัดแถวนั้น
เผื่อใครมีเบาะแสประสานแจ้งไปได้ที่สภ.บางใหญ่นะครับ
ตำรวจบางใหญ่บอกว่าตอนนี้ลงพื้นที่เพื่อตรวจสอบพยานหลักฐาน
แล้วก็ไล่กล้องวงจรปิดแล้วเพื่อหาเส้นทางของคนร้ายที่ใช้หลบหนีอีกไม่นานตำรวจคาดว่าจะตามตัวคนร้ายมาได้อย่างแน่นอนเดี๋ยวมีความคืบหน้า